ผู้หญิงสติไม่สมประกอบคนนึงค่ะเขาใช้มีดทำครัวปาดคอพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต
คือเหมือนกับว่าคู่นี้เขาเคยทะเลาะมีปากเสียงกันมาก่อน
ผู้หญิงสติไม่สมประกอบคนนี้พอเห็นพ่อเลี้ยงเมาหลับอยู่
ก็เลยสบโอกาสเอามีดทำครัวนี่แหละมาปาดคอพ่อเลี้ยงเลยค่ะ
ตำรวจสพกระนวลเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ว่ามีคนแจ้งไปว่ามีผู้ชายถูกฆ่าปาดคออยู่ในหมู่บ้านหนองโกตำบลหนองโก
อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นบ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ
หน้าบ้านก็พบศพค่ะนายพิชิตทิพยเนธอายุห้าสิบปี
ก็ใส่แค่กางเกงในสีดำตัวเดียวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่นะคะ
ที่คอมีแผลถูกปาดด้วยของมีคม
จากการสอบสวนค่ะก็เลยรู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ไปดื่มเหล้า
ที่งานบุญกระถิ่นภายในหมู่บ้าน
เมานะคะก็กลับมานอนหน้าบ้าน
โอ้โหพอเพื่อนบ้านไปปุ๊บเจอว่าถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิตแล้วอะ

เพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย
รู้แต่ว่ามีผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีคนนึง
เป็นลูกเลี้ยงของนายพิชิตผู้ตายนี่แหละ

แต่เบื้องต้นนะคะผู้หญิงคนนี้ที่เป็นลูกเลี้ยงแล้วก็สติไม่สมประกอบเนี่ยนะคะ

สุดท้ายยอมรับค่ะว่าเป็นคนลงมือ
ฆ่าพ่อเลี้ยงของตัวเองจริง
ญาติก็เลยบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาสติไม่สมประกอบจริงนะ
คือแม่กับญาติญาติก็พยายามพาไปหาหมอหลายครั้งแต่ไม่ยอมไป
แล้วก็ชอบเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องคนเดียว
ที่ผ่านมาทะเลาะกับพ่อเลี้ยงคนนี้บ่อยค่ะ
ทะเลาะกันเป็นประจำก็เลยคาดว่าอาจจะเก็บกฎ
บโอกาสว่าเห็นพ่อเลี้ยงเมาหลับอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยใช้มีดปาดคอพ่อเลี้ยงจนพ่อเลี้ยงเสียชีวิตนะคะ
ก็เนี่ยพอปาดคอเสร็จแล้วนะ เอามีดไปล้างในห้องครัวด้วยนะ
ผู้หญิงคนนี้เอามีดไปล้างเอามีดไปซ่อนไว้ในห้องนอน

ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบด้วยว่าที่ว่าสติไม่สมประกอบ

อาการเป็นยังไงถึงขั้นไหนกินยาไหมอะไรแบบนี้

หนึ่งก็คือถ้ามีผู้ที่มีอาการทางจิตประสาท

ถ้าเป็นคนในครอบครัวของท่านเนี่ยยังไงท่านต้องพาเขาไปพบแพทย์
ใช่ค่ะ เคยมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะ

แล้วมาก่อเหตุร้ายในลักษณะแบบนี้

ใช่แต่ว่าหลายคนมีปัญหาอย่างนี้ไงก็คือ

หรือว่าพาไปมาแล้วแต่ไม่ยอมกินยา

ใช่สองก็คือคนในครอบครัว

อาจจะไม่รักไม่เอ็นดูไม่สงสารเขา

แต่เวลาคุณไปด่าไปว่าไปทำอะไรเขา
อย่าคิดว่าเขาไม่จำ เนี่ยพอเขาเก็บกฎเนี่ยแล้วเขาจำได้ว่าใครเนี่ยถึงเวลาเขาระเบิด